วันนี้มีการจัดกิจกรรม สี่สิบ ปี หก ตุลานะคะ
ซึ่งก็มีประเด็นของนายโจชัววองแกนนำคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง
ก็มีข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเดินทางมาไทยถูกควบคุมตัวเอาไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ

วันนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาระบุนะคะว่าที่ต้องส่งกลับไปก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
แต่ถ้าพูดอะไรกระทบต่อความมั่นคงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงกรณีการจัดกิจกรรมปราธกฐา สี่สิบ ปี หก ตุลา
คนรุ่นใหม่มองอนาคตที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งจะมีการวีดีโอคอนเฟอร์เนสกับนายโจชัววอง
แก่นำกลุ่มนักศึกษาประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยบนเกาะฮ่องกง
ซึ่งก็บอกว่าตำรวจไม่สามารถห้ามการจัดกิจกรรมนี้ได้

แต่ว่าถ้าคำพูดหรือการกระทำอะไรมันเข้าข่ายเป็นภัยต่อความมั่นคง

ขึ้นแล้วก็มีอำนาจหน้าที่นะถ้าการกระทำผิดมันยังไม่เกิดตำรวจก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ เข้าใจว่าเป็นการใช้สิทธิ์ของประชาชนตามปกติ นะครับยังไม่มีการรวมตัวกันเพื่อจะก่อเหตุหรือใช้ความรุนแรง นอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกศีวราชี้แจงว่าการผลักดันนายโจชัวออกนอกประเทศ
เป็นไปตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง
เนื่องจากว่านายโจชัวเป็นบุคคลที่ถูกขึ้นบัญชีดำ

ส่วนการเดินทางออกนอกประเทศโดยใช้ชื่ออื่นมายังประเทศไทย
ก็เป็นอำนาจของประเทศต้นทางค่ะ

ส่วนกรณีที่กลุ่มนิสิตออกมาเคลื่อนไหว
แสดงความเห็นต่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วนะคะ